มาดูเหตุนี้ครับชายวัยห้าสิบหกปีที่จังหวัดบุรีลำ
ขโมยควายสุดที่รักของผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ก่อนจะจูงลัดเลาะไปตามหมู่บ้านเตรียมเอาไปขาย
แต่สุดท้ายยังไม่ทันขายเลยครับ ถูกจับกลุ่มตัวได้ ค่ะ
คุณลุงวัยห้าสิบหกปีอ้างว่าต้องการนำเงินไปใช้หนี้ใช้สิน
เพราะว่ากู้เงินนอกระบบมา
บ้านโคกน้อยหมู่สิบตำบลหนองสโหนว่าสามารถจับ
คนร้ายขโมยควายของผมได้แล้วผมจับเองได้แล้ว
อยู่ระหว่างสอบสวนเลยตำรวจก็เลยรุดไปตรวจสอบ
ซึ่งเป็นเจ้าของควายเนี่ยรวมทั้งเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย
นายสมานผู้ใหญ่บ้านเจ้าของควายเล่าให้ฟังว่าเลี้ยงควายตัวนี้ไว้แล้วก็รวมตัวอื่นด้วยทั้งหมดเก้าตัว
ช่วงประมาณสิบโมงเช้าขณะกำลังนำควายลงไปกินน้ำที่สระ
สังเกตเห็นว่าเจ้ากอมเจ้าควายเพศเมียอายุห้าปีน้ำหนักเจ็ดร้อยกิโลกรัมหายไปไหน
ตะโกนเรียกเจ้ากอมเจ้ากอมก็ไม่เจอ
ตามหาเดินทั่วก็ไม่เจอ
ต่อมานะครับได้รับโทรศัพท์จากญาติที่อำเภอประโคนชัย
ว่าตำรวจได้กักตัวผู้ต้องสงสัยและควายของกลางไว้ได้
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะได้ข่าวนี้มา
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเจ้ากอมหรือเปล่านะครับ
จากการสอบสวนนะครับนายสมศักดิ์เกิดเกต
ลุงวัยห้าสิบหกปีซึ่งเป็นลูกบ้าน
ก็เป็นลูกบ้านของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะบ้านโคกน้อยเนี่ยนะ
รับสาภาพนะครับว่าขโมยควายของผู้ใหญ่บ้านไปจริง
เงินมันไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวเลย
ก็ไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบมา
โดยลุงสมศักดิ์กู้มา หกพัน บาท
ภรรยาของลุงป้ากู้มาอีกหมื่นแปดพันบาท
รวมแล้วครอบครัวของลุงกู้มา สองหมื่นสี่พัน บาท
จ่ายดอกรายวันทุกวันเลยคุณ
ดอกเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมคุณ พันสองร้อย บาทต่อวัน เท่าไหร่คะ
แค่ดอกเบี้ยนะ ต่อวันเงินต้น สองหมื่นสี่พัน ดอกพัน
ห้า วันที่ผ่านมาคือไม่มีเงินจ่ายดอกแล้ว

เงินต้นไม่ต้องคิดเลยเวลาเจ้าหนี้มาเก็บดอก
ทั้งลุงและป้าซ่อนอยู่ตามป่าเลยนะ

ทีนี้นะฮะตอนไปซ่อนตัวในป่าเนี่ย

เห็นควายผู้ใหญ่บ้านผูกไว้ทุ่งนา

ลุงป้ามาขโมยเจ้าควายตัวนี้
พาเดินลัดป่าตั้งใจนำไปขายต่างอำเภอนะครับ
แล้วก็เมื่อได้เงินมาบอกว่าอยากจะไปใช้หนี้
แต่สุดท้ายไม่รอดแหละฮะ